เมื่อคืนเวลาสักประมาณสองทุ่มนะฮะที่ชุมชนหัวคูสมุทรสาครเกิดเหตุเพลิงไหม้
และคนในชุมชนกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนต้องหนีตายกันอลละหม่านแบบนี้ครับ
นี่กำลังไหม้หลังที่สองนะครับ ลุกลามเข้าไปนะครับ อย่างรุนแรงนะครับ เพลิงไหม้ในลุกลามไปหลังที่สองที่สามแล้วนะครับ โอ้แรงแรงนะครับมีเด็กติดอยู่ข้างในด้วยนะครับ ขอให้น้องปลอดภัยนะครับ
ได้ยินใช่ไหมจังหวะที่เกิดเพลิง ไหม้ชาวบ้านช่วยกัน นี่ เป็น
เป็นบ้านไม้ปลูกติดกันแล้วมีทางเดินแคบพอให้คนเดินสวนกันรถจักรยานยนต์สวนกันได้
เท่านั้น แล้วเพลิงกำลังลุกไหม้ลุกลามจากบ้านต้นเพลิงไปอีกบ้านหลังหนึ่งนะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนสองทุ่มนะฮะชุมชนหัวคูเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลอ้อมน้อยที่อำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครบ้านต้นเพลิงเนี่ยนะฮะเป็นของคุณพรชัยอายุสามสิบสามปีซึ่งอยู่กับภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์นะฮะแต่ตัว
ดับเพลิงกว่าสิบคันก็ต้องเข้าไปช่วยดับเพลิงครับนะฮะแต่ด้วยความเป็นชุมชนเก่า
อย่างที่ผมบอกว่ารถมันเข้าไม่ถึงมันเป็นแบบทางเดินแคบต้องจอดรถดับเพลิงด้านหน้า
แล้วก็ลากสายเข้าไปนะฮะเนี่ยฮะคุณผู้ชมมันมันทางมันเข้าได้แค่รถจักรยานยนต์ไง
นะฮะก็เลยต้องเนี่ยดูดน้ำจากครองนะฮะไปฉีดดับเพลิงแทน
ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เมืองต้นบ้านเรือนเสียหายไปสองหลังนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ไหม้ทั้งหลังอะสองหลังแต่ว่าไหม้บางส่วนอีกสองหลังนะฮะ
ทางด้านของคุณธนดลนะฮะเมื่อสักครู่นี้แหละ
คนที่ไม่ได้ใส่เสื้อบอกว่าตอนแรกเนี่ยได้ยินเสียงคนตะโกน
แล้วไฟไหม้ไฟไหม้สักพักโอ้โหกลิ่นกลิ่นไหม้
ควันมันลอยมาเลยเขาก็วิ่งออกจากบ้านไปดูเฮ้ย
ไฟมันไหม้ควันมันกำลังพุ่งมาอยู่หลังบ้านเขา
รีบเลยเอารถจักรยานยนต์ออกไปก่อนนะ
แล้วก็ไปเรียกคนในครอบครัวพากันวิ่งหนีตายออกมา
เพราะเกรงว่าไฟมันจะลามมาถึงบ้านเขาเพราะหลังบ้านติดกัน
ส่วนบ้านต้นเพลิงเนี่ยสองผัวเมียเขาอยู่ด้วยกัน
อันนี้เพื่อนบ้านบอกนะว่าเขาชอบทะเลาะและทำร้ายกันเป็นประจำ
เคยได้ยินบางครั้งมีฝ่ายหนึ่งขู่ว่าเดี๋ยวเผาบ้านมาเลย
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าครั้งเนี้ยที่ไฟไหม้เนี่ย
เกิดจากการที่เขาทะเลาะกันแล้วเผาบ้านตัวเองประชดหรือเปล่า

หรือมันเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบ
เดี๋ยวคงต้องให้ตำรวจเขาไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะฮะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็บอกเหมือนกัน
อันนี้อีกคนนึงนะบอกว่าก็ได้ยินว่ามีคนตะโกนไฟไหม้
รีบออกไปดูเออมันไหม้จริงก็เลยช่วยกัน
ตอนแรกพยายามเอาน้ำที่บ้านก่อนวิ่งไปดับแต่มันดับไม่ไหว
ด้วยความที่มันเป็นบ้านไม้มันก็โหมไหม้อย่างรุนแรง
สุดท้ายต้องหนีตายออกมาก่อน ผมก็เรียกเอาน้ำมาดับกันนะครับ
ผมอยู่บ้านถัดจากบ้านที่ไฟไหม้ครับ พอมันมีไฟก็
ก็มันมีไฟขึ้นมาครับแล้วเขาตกใจผมก็เลยรีบออกมาดูครับ
เขาบอกไฟไหม้ก็ ผมก็เรียกเอาน้ำมาดับกันนะครับ
แต่เขาก็พอมันดับแล้วไฟมันไม่ลงนะครับมันโหมขึ้น
คราวนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็ไฟมันก็ป่อมาเรื่อย
ผมก็เลยออกทางด้านหลังบ้านครับ แล้วเราพอจะรู้ไหมสาเหตุเกิดจากอะไร ไม่รู้ครับ
ออกมาไฟมันก็ออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้ว ส่วนตำรวจสภกระทุ่มแบนก็บอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุ
เพราะว่าเพื่อนบ้านก็บอกว่าเคยได้ยินเขาทะเลาะกันใช่ไหมขู่ว่าจะเผาบ้าน
แต่ไม่ทราบว่าครั้งนี้มันเกิดจากการที่ไฟฟ้ารัดวงจรหรือไม่เดี๋ยวคงต้องเรียกสองสามีภรรยาบ้านต้นเพลิงมาสอบปากคำ
ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่แล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมายต่อนะครับ
อันนี้เหตุการณ์ที่กระทุ่มแบน ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีคุณผู้ชม
นะฮะก็เป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้เช่นเดียวกันนี่นะฮะเป็นร้านเพิ่มทรัพย์นะฮะ
เป็นร้านรับซื้อของเก่าโอ้โหแล้วคือเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย

อำเภอเมืองชนบุรีครับเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจพร้อมกับดับเพลิงก็เข้าไปช่วยกันดับเพลิง
นะฮะแต่ว่าต้นเพลิงเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเพลิงไม้
แล้วก็มีสังกษีถูกเผาวอดไปหมดแล้ว
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์นี้มันทำให้มีคนเจ็บ

มีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงแล้วก็มีเด็กด้วย

เกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะฮะนี่เด็กคนนี้ก็สำลักควันไป
ล่าสุดก็ปลอดภัยแล้วนะครับ